คุณผู้ชมครับในวันนี้ ที โอ ที มีการมอบหมอตู้ให้กับโรงพยาบาลหมอตู้เขามีการดัดแปลงมาจากตู้โทรศัพท์ที่ไม่ใช้แล้วครับให้แพทย์นำไปใช้ในการเก็บสารคัดหลั่งป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ติดโควิด สิบเก้า นะครับ
แล้วก็วันนี้ครับเป็นการที่หลายที่ที่มีการติดตั้งอุโมงฆ่าเชื้อก่อนหน้านี้ยกเลิกการติดตั้งไปครับ
หลังจากกระทรวงสาธารณสุขนั้นออกมาบอกว่าไม่สามารถใช้การได้ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเตรียมส่งมอบตู้โทรศัพท์สาธารณะหรือหมอตู้ให้กับโรงพยาบาลสมุทรสาครโรงพยาบาลกระทุ่มแบนและโรงพยาบาลนครชัยศรีรวมหกตู้สำหรับให้บุคลากรทางการแพทย์ใช้ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
หลังร่วมกับบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ดัดแปลงตู้โทรศัพท์สาธารณะ มาใช้ในรูปแบบตามต้องการของแพทย์ ที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการเก็บสารคัดหลั่งของผู้ป่วย เพื่อนำไปตรวจสอบได้อย่างปลอดภัย
จริงๆตู้นี้ตู้โทรศัพท์เวลาถอนกลับมาจากตามสถานที่ต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ได้ ใช้ประโยชน์อะไรมากนักนะครับเก็บไว้ที่ ที โอ ที นะวันนี้ก็เอากลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกแล้วผมเชื่อว่าจากสถานการณ์วันนี้ก็คงจะมีโอกาสนะครับที่จะ นำไปปรับปรุงและใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆได้อีกนะครับอย่างวันนี้ก็เห็นว่าส่วนหนึ่งก็มาดูแลในเรื่องของการแพทย์ได้ ส่วนรัฐสภาเตรียมติดตั้งตู้อุโมงค์แอนตี้โควิด สิบเก้า ที่ได้รับมอบจากภาคเอกชน สอง เครื่อง
โดยนายสุชาติตันเจริญรองประธานสภาผู้แทนราษฎรระบุเครื่องดังกล่าวจะติดตั้งไว้ในสองจุดคือบริเวณทางเข้าชั้นหนึ่งและชั้น บี หนึ่ง เพื่อใช้พ่นฆ่าเชื้อหากเปิดสมัยประชุมรัฐสภาจะมีคนเข้าออกจำนวนมากจึงอาจจะนำมาใช้ระยะยาวเพื่อป้องกันเชื้อโรคไม่ใช่เฉพาะช่วงที่มีการระบาดเท่านั้น ขณะเดียวกันทางกรมควบคุมโรคออกมายืนยันแล้วว่าการแพร่เชื้อโควิด สิบ
ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อที่มีแอลกอฮอล์ร้อยละเจ็ดสิบ
หรือใช้โซเดียมไฮโปรคลอไรด์เช็ดในแนวระนาบ

แต่ในทางปฏิบัติการฉีดพ่น
อาจจะทำให้เชื้อโรคฟุ้งกระจาย
ซึ่งเป็นเรื่องที่กระทรวงและกรมควบคุมโรคไม่แนะนำ
การป้องกันการแพร่เชื้อที่ถูกต้อง
คือการรักษาระยะห่างระหว่างบุคคล

ลองเสมหะที่ล่องลอยออกไปเนี่ย
จากปากของผู้ที่มีเชื้อโรค
มันก็ตกมันจะมีน้ำหนัก
เพราะขนาดมันใหญ่กว่าห้าไมครอน
เพราะฉะนั้นสุดท้ายในระยะหกฟุต

เครื่องพ่นก็ใช้กำลังแรง นะฮะ
เพราะฉะนั้นการพ่นด้วยกำลังแรงบนโต๊ะ
ที่มีสมมุติว่ามีพื้นผิวเนี่ยมีเชื้อโรคอยู่
เชื้อโรคก็อาจจะฟุ้งกระจาย
อันนี้เป็นที่มาของคำไม่แนะนำ
ขณะที่การติดตั้งตู้หรืออุโมงประดิษฐ์
สำหรับพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ที่ก่อนหน้านี้มีการติดตั้งตามสถานที่ต่างๆ

มีเพียงการติดป้ายประชาสัมพันธ์
สวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าตลาดนัดเท่านั้น
และขอความร่วมมือให้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน